มีเรื่องมาเตือนกันนะคะสำหรับคนทำงานค่ะ
ที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระแสไฟเรื่องของไฟฟ้า
ที่ฉะเชิงเซานะคะมีช่างรับเหมาคนนึง
คือเขาทำหน้าที่เหมือนกับติดป้ายค่ะแล้วปรากฏว่ามันพลาดเพราะว่ามือเนี่ยถือแท่งเหล็ก
แล้วเหวี่ยงไปโดนสายไฟฟ้าแรงสูงสองพันกว่าโวลต์นะคะ
ก็เลยโดนไฟดูดจนล้มลงให้คุณผู้ชมไปดูกัน
เป็นวินาทีช่วยเหลือกันเนี่ยแหละค่ะ หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาได้รับแจ้งมานะคะ
ว่ามีคนถูกไฟฟ้าดูดบนหลังคาร้าน เอส เค Racing Shop ในตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง
ก็ประสานทีมกู้ชีพโรงพยาบาลบางประกงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
ผู้บาดเจ็บที่ถูกไฟดูดก็คือนายสมิทสาน้อยนะคะอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นช่างรับเหมาทำโครงป้ายก็ติดอยู่ที่หลังคาชั้นสองค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเอาบันไดมาปีนขึ้นไปแบบนี้
แล้วก็ขึ้นไปช่วยเหลือนำตัวนายสมิทลงมาอย่างทุลักทุเลนะคะ
แต่ว่าใช้เวลาไม่นานค่ะประมาณสักสิบนาที
ก็สามารถช่วยลงมาได้แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกง
ถามเพื่อนคนงานค่ะเขาเล่าว่านายสมิทเนี่ย
ตอนที่เกิดเหตุกำลังถือแท่งเหล็กอยู่พอดี
แท่งเหล็กเนี่ยมันเป็นตัวนำไฟฟ้านะถือแท่งเหล็กอยู่ในมือพอดีแล้ว
จังหวะเหวี่ยงแท่งเหล็กเนี่ยมันไปโดนสายไฟฟ้าแรงสูงขนาด สองหมื่นสองพัน โวลต์ค่ะ
ก็เลยถูกไฟดูดล้มลงไปเลยเพื่อนคนงานก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือ
ชาวบ้านที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์ก็วิ่งเข้าไปช่วยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยอันตรายก็เลยรีบบอกให้เจ้าของร้านโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยค่ะ